เป็นอะไรคะลูกเห็นเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเลย

จะไม่พลาดงานเปิดตัวหนังของตัวเอง
เกิดอะไรขึ้น เป็นยังไงคะ ก็คือ
ผมเคยเป็นเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ครั้งหนึ่ง
ตอนที่กลับมาจากมาเลตอนได้ไปถ่าย
ทีนี้ ภูมิคุ้มกันในร่างกายอืม
ก็รอผลตรวจเลือดครับ

อันนี้พอผมเริ่มรู้สึกว่าเป็นผมก็รีบไปโรงพยาบาลเลย

อืม เห็นทั้งพี่พีอาร์บอกว่าเราอาเจียนตลอดเลยเวลาทานอะไร อืม ไม่ไม่ไม่ได้อาเจียนแต่

เขาป่วยแล้วก็แอดมิทคู่เลยครับตลก

วัน แล้วก็ดื้อไม่ยอมไปโรงพยาบาล
ถือเป็นโอกาสดีเข้าโรงพยาบาลพร้อมกัน
คุณหมอมีสั่งห้ามอะไรไหมคะนายออกมาวันนี้แบบว่าต้องห้ามอะไรยังไงบ้าง

ตอนนี้คือคุณหมอนำเชื้อเราไปตรวจหรือว่ายังไง

ว่าเป็นหวัดตัวไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ใช่

จะทราบผลประมาณวันไหนคะ ก็
ว่าน่าจะคืนนี้แหละครับเพราะเดี๋ยวเสร็จนี้ผมก็ต้องไป admit ต่อ
ไม่กังวลแต่ว่ามันโรคมันอาการนี้มันทรมาน
เราไม่อยากเป็นอีกก็อยากพยายามรักษาให้มันหายเพราะว่า
นอนก็จะ ลำบากก็จะแบบ หนาว
หนาวร้อนๆเหงื่อออกปวดหัวตลอด กลัวไหมว่าต่อไปมันจะเรื้อรังพอทำงานหนักปุ๊บ พักผ่อน น้อยปุ๊บจะกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็
ก็มีแอบคิดบ้างแต่ว่าเชื่อเชื่อมือคุณหมอ

งานอะไรค้างอยู่อีกไหมคะ มี
มีครับมีก็ความจริงงานทุกวันเลย
แต่ก็ต้อง ต้องรอรอดูผลก่อน Cancel
ก็ ถ้าถ้าเกิดมันกระทบอันไหน

ก่อน ก็ ต้องคิวเรื่องเป็นของคุณแม่ครับผม เออ อ่า
คุณแม่เคลียร์ให้ไปแล้ว แม่ก็นอนอยู่ มีกระทบบ้างไหมนะ
เรื่องงานที่ที่คิวงานต่อไปที่ต้อง ไม่หรอกคือมัน
ผมว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยอะฮะทุก คนก็เข้าเข้าใจแล้วก็ผู้ใหญ่ก็คอย อืม

ใช่คือดีดีใจมากเลยครับคือ
ตอนนี้ก็นำเงินไปให้กับโรงเรียนทั้งหมด

ความจริงตอนแรกที่ plan ไว้มีหกโรงเรียนครับ

เขาเขาส่งมาให้ดูแล้วผมเห็นว่า
เป็นโรงเรียนที่ติดชายแดนครับผมแล้วก็เขา

อยู่กำลังสร้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็

ก็มีป้านะมีพระมาช่วยกันด้วยอย่างเงี้ย
คือน้องเขาเขียนมาขอบคุณแล้วก็เหมือน
เขียนมาเป็นอวยพรวันปีใหม่
ตั้งเป้ากับตัวเองไว้ว่าอย่างน้อยปีละหนึ่งโปรเจกต์เนี้ย

ตั้งใจครับผมแต่ก็รอรอมีโอกาสว่างจากงานก่อนเงี้ย
ก็อยากจะไปหาน้องๆทุกคนเนี่ย